ไม่ใช่ก็ตามทีต้องชมข่าวนี้ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นลางร้ายรางสังหรณ์
หรือมีใครมาเตือนภัยล่วงหน้าให้กับลุงตู่

ก้าวข้ามวิกฤตต่างฮะแต่

ลุงตู่เองเกือบจะไม่รอดฮะ
จับมือเดินหน้าไปด้วยกัน

ทำไมต้องเอาโพเดียมที่มันมีชั้น

คือไม่มี ใครเป็นอะไรอะ แต่ลุงตู่เป็นเหตุการณ์นี้ใจหายกันทั้งงานคนเปิดเออ เออ
งานเกือบหน้าทิ่มคมมหงายฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ
กลาโหม ปาฐกถาพิเศษจับมือร่วมใจพาไทยรอด นี่สัมมนาหอการค้าทั่วประเทศนะ

รอปภนายกเข้าไปโอบไว้ท่าย
คือถ้าหากออกไม่ได้ก็ไม่แน่ใจว่าพอเวลาลงมาสเต็ปแบบนี้มันจะร่วงซุดลงไปหรือเปล่า
นี่คลิปจากพี่เล็กวาสนานาน่วม บอกที่ชาวเน็ตหลายคนพอเห็นคลิปพี่เล็กบอก
นี่มันลางใช่ มันลางสังหรณ์นะฮะนี่มันคือลางร้ายชัดๆลางร้ายแน่
หรือบางท่านบอกคราวเคราะห์มาถึงลุงตู่แล้วแต่บางท่านบอกว่าเอ้าทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้
นายกกับโพเดียมมันน่าจะเป็นของคู่กันทำไมมันถึงมีเหตุร้ายแบบนี้นะครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกลุงตู่เจอแบบนี้ทุกเดือนฮะ เดือนตุลาป่ะยี่สิบเก้าตุลาคม เออ โอ้ยครั้ง
สุประโชคฟังไม่ทันเลยเอาข่าวนำเสนอไปแต่ลุงตู่ก็ใจดีนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็มีเหตุการณ์ล่าสุดก็คือเหตุเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ไหนก็ไหนมาถึงเรื่องลุงตู่แล้วไปดูเรื่องราวน่ารัก
เรื่องดีของลุงตู่บ้างจำคลองหรูดได้ไหม
คลองหลูดที่ลุงตู่ไปโชว์คอรมอสัญจรครั้งแรกของปีนี้เนี่ย
หลังจากที่ลุงตู่ไปเนี่ยมีคนตามลอยฮะ
ตามรอยกลายเป็นว่าลุงตู่เป็นพรีเซนเตอร์ที่พาความเป๊ะปัง มาสู่กระบี่ นี่ไง นี่ไง

ไปก็ต้องไปถ่ายรูปมุมเมื่อกี้เลย
แล้วท่าเนี่ยจะยืนชูสองนิ้วแบบสุวโชคไม่ได้นะ ไม่ได้

นี่แหละ และทุกคนที่มาเดินตามรอยลุงตู่ตามมาเที่ยวที่คลองหรูดที่จังหวัดกระบี่ก็ต้องมาท่านี้กันทุกคน
แล้วตอนนี้ผู้คนล้นหลามเหลือเกินฮะ
พอมาแล้วต้องมาเซลฟี่มาถ่ายภาพแบบนี้

หลังจากที่ลุงตู่มาก็พาความปังปุริเย่มาที่นี่ด้วย
พอปังปุริเย่มารายได้ของชาวบ้านมันก็คึกคักมากมายเลยล่ะ

คลองหรูดเดิมทีชื่อว่าคลองหนองทะเลเป็นตรงเขาเรียกว่าสรรเขื่อน

มีตะไคร่น้ำแล้วชาวบ้านเขาชอบมากมาเล่นสไลเดอร์กันแถวนี้ฮะ
คำว่ารูดคำว่ารูดเนี่ยเป็นภาษาปากใต้รูดคือการลื่นถลาย
ดังนั้นเลยเปลี่ยนชื่อจากคลองหนองทะเลมาเป็นคลองหรูด
เพราะว่ามีตะไคร่เยอะและเล่นสไลเดอร์ค่อนข้างมันนะฮะ
เดินตามรอยเที่ยวตามลุงตู่ตอนนี้คึกคักมากมายเหลือเกินที่จังหวัดกระบี่ครับ